ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะดูความคืบหน้ากันหน่อย

พยายามจะไปหาอดีตภรรยาที่บ้าน

ไปเจอลูกติดของอดีตภรรยาอายุสิบสาม

ไม่ออกเด็กก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือได้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่สุดท้ายคือเจออดีตแม่ยายครับแล้วยิงใส่นี่นะคะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายสุวิทย์บุญหารอายุสามสิบสี่นะคะ
นี่ค่ะตามลูกศรสีแดงเลยผู้ก่อเหตุที่เดินเข้าไปจะไปตามหาอดีตภรรยา
นี่คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุค่ะนายสุวิทย์บุญหารอายุสามสิบสี่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านหนองน้ำขุ่นตำบลโนนงามจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะตามภาพเมื่อสักครู่ก็คือนายสุวิทย์เนี่ย
บุกไปบ้านอดีตภรรยาแล้วไปเจอน้องฟ้าลูกเลี้ยงอายุสิบสาม
ก็คือเป็นลูกติดของอดีตภรรยาจับตัวลูกเลี้ยงเอาปืนจ่อหัว
แล้วก็ยิงด้วยนะแต่กระสุนด้านนะคะลูกเลี้ยงก็ไม่ได้รับบาดเจ็บก็หนี
ไปขอความช่วยเหลือแต่ว่าทีนี้นายสุวิทย์ขับแท็กซี่
เพื่อไปดักรออดีตภรรยาแต่เป็นจังหวะที่นางสาวหงวน
ก็คืออดีตแม่ยายอะค่ะ ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากนา
นายสุวิทย์เห็นเอาปืนจุดสามแปดยิงนะคะครับยิงใส่สะโพกขวา
และใต้ราวนมซ้ายยิงตั้งแปดนัดคุณผู้ชม ยิงตั้งแปดนัด
อดีตแม่ยายคือเสียชีวิตแล้วตัวเองก็หนีไป จุดที่พบศพ
ห่างจากบ้านประมาณร้อยห้าสิบเมตรเป็นถนนใกล้บ้านของน้องสาว
ผู้เสียชีวิตตำรวจสพปทุมราชวงศา
จัดชุดไล่ล่านะคะแล้วก็เจอแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนหนึ่ง
มมขอไข่ห้าสามสี่ศูนย์กรุงเทพเป็นแท็กซี่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
จอดทิ้งไว้นะคะที่บ้านหลังหนึ่งแถวแถวทางขึ้น
วัดถ้ำแสงเพชรตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองอำนาจริง
นี่ค่ะรถแท็กซี่คันนี้ จากการตรวจสอบ ในบ้านเนี่ย
ไม่เจอตัวนายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุแต่รถอะจอดทิ้งไว้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอารถไปตรวจสอบเพิ่มที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวน
ตรวจในรถว่ามีอะไรบ้างในรถมีโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุ
มีกระเป๋าสตางค์มีเอกสารบัตรประชาชนใบขับขี่
ไม่มีปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะคาดว่าน่าจะเอาปืนติดตัวไปด้วยแล้วก็หนีค่ะ
นี่นะคะ ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปจุดที่นายสวิทย์ผู้ก่อเหตุจอดแท็กซี่ทิ้งไว้อะค่ะ ตรงนี้นะคะ
ลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งทีมข่าวของเรา ตรงนี้เป็นบ้านที่อยู่ติดกับที่นาของญาติ
นายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุ แต่ไม่เจอตัวนะไม่เจอตัวนายสุวิทย์
ตำรวจก็พยายามจะค้นในบ้านแล้วทีมข่าวก็เลยถามเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านบอกว่าก็ตอนที่นายสุวิทย์เอารถไปจอดทิ้งไว้อะนะ
ตัวเองไม่อยู่ไปวัดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า กลับมาอีกทีสิบโมง
ก็ไม่เห็นอะไรก็ตะโกนถามอู่ซ่อมรถฝั่งตรงกันข้าม
เขาก็บอกว่าเป็นรถของญาติในโป้เจ้าของที่นาที่อยู่ติดกัน
ตัวเองก็เลยนึกออกเพราะก่อนหน้านี้นายสุวิทย์เคยมาขอจอดรถบ้างอะไรบ้าง
หลังจากนั้นสี่ทุ่มกว่าตำรวจมาเลยมาล้อมบ้านเลยนะคะ
แล้วก็แจ้งว่าเจ้าของรถที่มาจอดทิ้งไว้ตรงนี้ไปยิงคนตายมา
มาจากวัดก็คือมาเห็นรถแท็กซี่จอดเลย ครับ จอดแล้วเรารู้เลยไหมว่าเป็นรถของสุวิทย์ อ่าครับครับ ไม่ผมก็ไปถามช่างแขก
ถามว่าใครเอารถมาจอด เขาก็ว่าน้องโป้ งั้น ผมก็ไม่สนใจ มารู้อีกทีตอนไหนครับ ก็ประมาณ ช่วงสามทุ่มกว่าตำรวจมาล้อมบ้านเลยงง
แล้วตำรวจเขามาถามอะไรบ้างครับเขาก็มาค้นหาว่ามีอยู่ไหมผมก็ผมก็บอกว่าไม่มีผมมาอยู่คนเดียว
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของอู่รถนะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ครับเรียกเขาว่าในไข่ก็แล้วกัน ในไข่บอกว่าช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้า
แต่ในไข่บอกผมปฏิเสธไปนะ เพราะว่าก็ไม่ได้รู้จักกันอะไรกัน
สักพักหนึ่งรถจักรยานยน
บิ๊กไบท์วนกลับเข้ามาอีกรอบ
ในไข่บอกผมเห็นนายสุวิทย์เข้าไปหยิบอะไรก็ไม่รู้ในรถแท็กซี่
แล้วรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ก็ขี่ออกไปแต่นายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุไม่ได้ไปด้วย
นายสุวิทย์เดินไปหาในไข่อีกรอบ
ไปส่งหน่อยที่สถานีขนส่งในตัวเมืองอะ
ในข่ายบอกผมก็ต้องจำใจเพราะเปิดรถแล้วขึ้นมานั่งเลยอะ

ขึ้นมานั่งเฉยเลยอะก็เลยอะจำใจไปส่งก็ไปส่ง
ระหว่างทางที่นั่งอยู่ในรถนะคะ
ในไข่บอกว่าท่าทีของนายสุวิทย์ลุกลี้ลุกลนมาก
พยายามจะบอกเส้นทางให้ไปถึงจุดหมายปลายทางแบบรีบร้อนอะ
ไปทางนั้นทางนี้แบบให้เร็วที่สุด
ในไข่บอกผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ในไข่บอกผมสังเกตว่าที่กระเป๋าเอกสารของนายสุวิทย์
ที่สะพายอยู่อะนะมันมีอะไรนูนขึ้นมา

นี่ขับรถไปส่งคนที่เพิ่งฆ่าคนตายมาเนี่ยนะ
ในไข่เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อไอ้ที่เห็นนูนสงสัยปืน
สงสัยปืนที่ใช้ก่อเหตุเก็บอยู่ในกระเป๋าสะพายอะค่ะ
ตัวคนขับแท็กซี่อะวิ่งมาหาพี่มาให้พี่
ให้ไปส่งเมื่อวานให้พี่ไปส่งแต่พี่ไม่ไป

คือท่าทีของเขาดูลุกลี้ลุกลนไหม

ก็เห็นแต่เป็นกระเป๋าสีดำที่เขาพายนะ
ไปคล้ายกับไปพวกเขาใส่เอกสารอะไรสักอย่างอะ

มองดูในกระเป๋าเป็นตุงๆอะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันคือเอกสารหรืออาวุธหรือหรือ เออใช่ใช่ตอนนั้นในระยะนั้นนะมีบิ๊กไบค์เข้ามาเข้ามาแล้วก็เดินออกมามาขึ้นรถบิ๊กไบค์ไป เป็นสีดำ เป็นบิ๊กไบค์สีอะไรครับ สีดำแล้วเขาใส่หมวกเต็มใบ ใส่หมวกกันน็อก คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีเนี่ยนะคะก็พบว่าหลังจอดรถทิ้งไว้ที่บ้านหลังนั้นนะคะผู้ก่อเหตุ
ก็ขออาศัยรถของช่างที่อู่ตรงกันข้ามกับจุดที่ทิ้งรถ
ติดรถไปที่บขศอ้างว่ารถของตัวเองเสีย
พอไปถึงบขศก็ได้ว่าจ้างนายวัลลบทุมบาลอายุ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งที่อ่างห้วยโพนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามในวันลบว่าตอนที่ผู้ต้องหาเนี่ย
จ้างให้ไปส่งนี่มันมีอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้างได้คุยอะไรกันไหม
ในวันลบเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเขาก็เจอนายสุวิทย์เนี่ยนั่งคอยวินอยู่
เขาก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็เดินกลับมา
ก็เจอนายสุวิทย์นั่งอยู่อะนายสุวิทย์บอกว่าไปส่งหน่อย
อ่างห้วยโพตำบลบุ่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
แต่พอไปถึงที่หลังพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง
นายสุวิทย์บอกให้นายวัลลบวินรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ
บอกว่าหยุดหยุดหยุด ขอลงตรงนี้ จุดที่ลงเป็นสี่แยกนะคะ
ไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นเส้นทางเข้าวัดพระมงคลมิ่งเมือง
ทางใต้เป็นเส้นทางเข้าตัวเมืองทิศตะวันตกเป็นเส้นทางเข้าอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ส่วนทางเหนือเนี่ยไปศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
นายวัลลบก็เลยบอกว่านายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุลงตรงนั้นตรงสี่แยก
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทางเหนือทางใต้ทางออกหรือทางตก
แต่เนี่ยทิศทางมันเป็นแบบนี้
ครับ มาหอดอันหลังวัดพญายก็ว่าจอดนี่ละ อืมขอเขาขอลงหัน เขาว่าลงนี่นะครับเขาก็จ่ายเงิน
ขยายผลเพิ่มค่ะหลังจากการตรวจสอบนะคะจุดที่นายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุลงรถนะคะ
มันอยู่ใกล้กับบ้านญาติของผู้ก่อเหตุ คือบ้านของนางพนาลัยสายบุญยังอายุหกสิบปี
มีศักดิ์เป็นน้าสะพ้ายของนายสุวิทย์นะคะ หลังจากที่นายสุวิทย์ไปที่บ้าน
นางพนาลัยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองอำนาจเจริญว่าตอนสามทุ่มครึ่ง
นายสุวิทย์มาที่บ้านจริงมาทวงรถจักรยานยนต์ของนายสุวิทย์ที่จอดอยู่หลังบ้าน
แต่หากุญแจไม่เจอก็ใช้เวลาหาอยู่สักพักหนึ่งพอเจอกุญแจรถนายสุวิทย์ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลย
ไม่รู้ว่าไปทางไหนไม่รู้ว่านายสุวิทย์ไปก่อเหตุอะไรมาก่อน นี่นะคะเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยครับ
นี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับญาติก็ต้องรีบไปแจ้งไว้ก่อนอะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องด้วย ใช่ค่ะเดี๋ยวจะหาว่าไปช่วยเหลือผู้ต้องหาอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ส่วนที่หมู่บ้านหนองน้ำขุ่นนะครับที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านต้องจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเฝ้าเวรยามตลอดเส้นทางเข้าออก
ทุกเส้นทางนะครับ เพื่อป้องกันผู้ต้องหาเนี่ยจะกลับมาก่อเหตุซ้ำนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านหรือว่าเครือญาติเขายังหวาดภาวะกันอยู่
เพราะตัวนายสุวิทย์ผู้ต้องหาถึงขั้นเคยขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรนะครับนี่ยังจับตัวไม่ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับส่วนศพของนางหงวน ได้มีพิธีชาปนกิจไปเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
โดยในช่วงเช้าเนี่ยที่บ้านนิมนต์พระ มาทำพิธีตักบาทอุทิศส่วนกุศลให้กับนางหวน
จากนั้นช่วงบ่ายก็มีพิธีชาปนกิจศพ
สามีของผู้ตายบอกว่าไม่คาดคิดมาก่อนว่าอดีตลูกเขยจะใจคอโหดเยี่ยมขนาดนี้
ตลอดเวลาที่คบหากับลูกสาวก็ไม่ทำงานทำการอยู่แล้ว
นางหงวนภรรยาของของ นายปรานีนะฮะที่คุยกับเราเนี่ย
บอกว่าภรรยาเขาก็จะบ่นอดีตลูกเขยอยู่ตลอด
อดีตลูกเขยโมโหแล้วเคยพูดจาขู่ฆ่าอยู่บ่อยนะครับ
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าจะกล้าทำกันจริง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่ามันอุกอาจมากนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า มันเกิดเหตุจากเงินห้าหมื่นบาท
ที่นายสุวิทย์ มาทวงจาก ลูกสาวขอยืนยันว่าไม่จริงนี่ บ่จัก
น่าจะเป็นความโกรธแค้นเกี่ยวกับการเก็บเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้
แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยออกไปจากบ้านมากกว่า
ฝากอยากให้จับได้ไว้นะครับมันอุกอาจพะโลผมก็ มากับตำรวจก็มาเต็มอยู่ยามคืนผมก็ ญาตินะครับยันมา ก็อีก อยากให้ไปเกิดที่ดีนะครับ ผมก็ ไป ไปวัดคู่มือคู่มือผมไปเห็นไปสร้างไปเฮ็ดอยู่หันมาครับ
ครับผมอยากให้มัน ไปเป็นนางฟ้านั่งเทวดานะครับ บ่ให้อภัยมันดอก อืม ให้ตำรวจจัดการมัน อยากให้มันตายพุ่นละตายน้ำเอื่อยพุ่นละ ให้เป็นเรื่องของตำรวจ

เนื่องจากติดต่อกับอดีตภรรยาไม่ได้

ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อความขู่ฆ่าทั้งนั้นเลย
นี่มีรูปกระสุนด้วยลูกกระสุนปืนเห็นไหมฮะ

จะเล่นของทำของใส่คนในครอบครัว

อั้นกันหมดนะกลัวกันหมดนะครับ
คือไม่คิดว่าการแชทมาขู่แบบนี้เนี่ย
จะเป็นจุดเริ่มต้นของการมาก่อเหตุจริง
ก็คือข้อความเป็นในเชิงข่มขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมแล้วแล้วแล้วลูก
แล้วก็มีแบบว่าจะทำของใส่อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วรูปภาพที่เป็นรูปกระสุนนี้ส่งมากี่ครั้งนะครับพี่ใหม่
ส่งมาครั้งเดียวค่ะหกลูก

เหรอครับ อืม ค่ะ
พร้อมกับข้อความ พร้อมกับข้อความว่าก็แค้นนี่แหละที่เขาเลิกกับแกไป

ขณะนี้สารอนุมัติหมายจับนายสุวิทย์แล้วนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธปืน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังลงพื้นที่
เพื่อติดตามตัวคนร้ายแล้วนะครับ
แล้วก็แจ้งไปยังญาติญาติบอกว่าถ้าติดต่อมา
หรือว่าเจอตัวเนี่ยก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมบอกว่าให้มามอบตัวซะ
แต่ตอนนี้จะหลบหนีอยู่ในพื้นที่หรือว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยกันแล้วกัน